นอกจากภาพรวมเรื่องของการส่งออกที่ต้องมีการปรับตัวแล้ว
แล้วก็รอดูข้อมูลต่างประเมินกันอีกครั้งเพื่อความชัดเจน
หนึ่งอย่างที่เราเห็นในวันนี้ครับก็คือจิตวิทยานักลงทุน
พูดง่ายๆก็คือขวัญของนักลงทุนกำลังใจนักลงทุน
วันนี้ค่อนข้างที่จะขวัญภาวะนะครับ
เพราะว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้แรงเทขายค่อนข้างมากครับ
ถ้าหากว่าเราดูดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับ
หุ้นไทยปิดตลาดเนี่ยย่อลงมาประมาณ ยี่สิบสาม จุด
มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท มีแรงซื้อขายค่อนข้างมากครับ
ระหว่างวันเนี่ยร่วงลงไปติดลบเกือบ สี่สิบ กว่าจุด
ก่อนที่จะลดช่วงลบลงมาแล้วก็ปิดที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม จุดโดยประมาณ ระหว่างวันครับคุณผู้ชม
ดัชนีนั้นไหลรูดลงไปต่ำกว่า แนวรับทางจิตวิทยา
ลงไปแตะที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม จุด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทย
แต่อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บอกแล้วว่านักลงทุนอย่าคิดว่านี่คือวิกฤตแล้วมีแต่ความน่ากลัวตลอด
ต้องมองเป็นโอกาสด้วยเสาะแสวงหาหุ้นพื้นฐานดีกำไรดี ปันผลดี
แล้วค่อยเลือกลงทุนจับจังหวะดีๆ นี่อาจจะกลายเป็นโอกาสทองก็ได้
จากตลาดหุ้นแล้วนะครับไปดูตลาดอื่นกันบ้างครับว่าภาพรวมการลงทุนในวันนี้เป็นอย่างไร
ตลาดทองคำก็เช่นเดียวกันในวันนี้ราคาทองคำนะครับคุณผู้ชมสุทธิแล้วเนี่ยราคาปรับขึ้นมา แปดร้อย บาทต่อบาททองคำ
ราคาทองคำรูปภัณฑ์ราคาทองคำแท่งวันนี้โอ้โหหลายคนไปต่อคิวครับ
ทั้งซื้อบ้างทั้งขายบ้าง เนื่องจากว่าวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเนี่ยปรับขึ้นรวมกันทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ครั้ง
ปรับขึ้นถึง สิบหก ครั้ง ปรับลงถึง สิบห้า ครั้ง และสุดที่ออกมาก็อยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อบาททองคำที่มีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้
เดี๋ยวอนาคตของราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่ออดใจรอสักครู่ นี่คือบรรยากาศภาพรวมการลงทุนของตลาดทุน แล้วก็ตลาดทองคำ
ไปดูภาพรวมอื่นๆกันบ้างครับว่าวันนี้สรุปแล้วภาพออกมาเป็นอย่างไรครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศการซื้อขายทองคำค่อนข้างจะคึกครับ
ประชาชนเนี่ยนำทองคำที่เก็บเอาไว้ออกมาขายอย่างเช่นที่นครสวรรค์นะครับปากน้ำโพ ประชาชนนำทองคำออกมาขายจำนวนมาก
เจ้าของร้านทองบอกว่ามีประชาชนนำทองมาขายนำทองมาจำนำเพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ราคาทองคำดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา
จะทำให้เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรปีนี้ขยายตัวลดลงเหลือร้อยละ หนึ่งจุดสอง จากเดิมจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า
และนี่จะส่งผลทำให้ค่าเงินปอนด์อ่อนค่าลง หนึ่งจุดสองสาม ปอนด์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
และมีแนวโน้มผันผวนต่อเนื่องอีกหลายสัปดาห์
ขณะที่ค่าเงินเยนครับวันนี้แข็งค่าขึ้น เก้าสิบห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ
จากการที่นักลงทุนนั้นโยกเงินมาลงทุนเพราะเป็นสกุลเงินที่มีความเสี่ยงน้อย
ทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องเข้าไปแทรกแซงไม่ให้เงินเยนเนี่ยแข็งค่าเร็วจนเกินไป
และคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
เปลี่ยนเป็นลดอัตราดอกเบี้ยจนเหลือร้อยละศูนย์เหมือนในช่วงก่อนหน้านี้
ที่จะมีการปรับขึ้นมาแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยมาเรื่อยๆ ภายในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ถามว่าแล้วประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
ผลกระทบที่เกิดขึ้นสัดส่วนเล็กน้อยครับ
เพราะว่ามีสัดส่วนการค้ากับสหราชอาณาจักรเพียงแค่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่
ส่วนค่าเงินบาทจะอ่อนค่าลงเล็กน้อย
คาดว่าในไตรมาสที่ สาม จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนระยะยาวก็จะกลับมาแข็งค่าต่อเนื่องจนถึงปีหน้านะครับ
กลับมายืนอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ บาทเนี่ยอ่อนค่าน้อยเวลาที่ตลาดเกิดความตื่นตระหนก ทั้งนี้ก็เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของเงินบาทค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลนะคะ ในไม่กี่ประเทศในเอเชีย ข้อที่สองเนี่ย ถ้าเราไปตรวจสอบ
การลงทุนสุทธิที่ค้างไว้ของนักต่างประเทศทั้งในตลาดหุ้นและในตลาดบอลเนี่ย
จะเห็นได้ว่ามันมีการลงทุนสุทธิค้างไว้น้อยมาก
ในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยในวันนี้นะครับ
นายวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ประเมินว่าผลกระทบทางตรงทั้งต่อระบบเศรษฐกิจการเงินการค้าและระบบสถาบันการเงินค่อนข้างมีจำกัด
เพราะไทยมีสัดส่วนการส่งออกไปยังสหราชอาณาจักรเพียงร้อยละ
หากปัญหาไม่ลุกลามจนประเทศอื่นแยกตัวตามไปด้วย
ส่วนผลกระทบทางอ้อมจะเกิดความผันผวนระยะสั้นในตลาดการเงินโลก
และทำให้เงินทุนเคลื่อนย้ายเพิ่มขึ้น โดยอาจจะไหลออกจากตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรบ้างแต่ไม่รุนแรงครับ
โดยในส่วนของธุรกิจเอกชนนั้นมีคำแนะนำนะครับว่าจะต้องเตรียมรับมือกับความผันผวน
และความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนที่จะเปลี่ยนแปลงไป พร้อมแนะให้เอกชนป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ